อนุญาตยั่วคุณผู้ชมด้วยอาหารเช้าสไตล์เวียดนาม
เขาบอกว่ามีหลากหลายเมนูน่ากิน
แต่ที่น่าดื่มน่าจิบมากคือกาแฟหยด
เป็นที่ไหนไปติดตามในช่วงตลอดกิน
ร้านอาหารของเราก็จะเป็นอาหารสไตล์เวียดนาม

เปอร์เซ็นต์ก็มาปรับเปลี่ยนรูปแบบรสชาตินิดนึงให้เข้ากับคนไทยได้
สวัสดีค่ะ ชื่อพี่หมูนะคะ
เป็นเจ้าของร้านอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นอาหารเช้าซุปเปอร์หมูเวียดนามนะคะ
เมื่อก่อนคุณพ่อเปิดร้านกาแฟอยู่ที่ตลาด
แล้วทีนี้เราก็เรียนจบมาเราก็ออกมาค้าขาย
ก็มาประกอบกิจการต่อ
ค่ะ ไข่กระทะนะคะ เป็นอาหารเช้า

ก็หนึ่งจานก็จะมีไข่สองฟอง
ไข่กระทะเราก็จะมีแฮมมีหมูยอมีฮอตดอก
ไข่กระทะพร้อมเสิร์ฟนะคะ
ต่อไปก็จะเป็นเมนูขนมปังปาเต๊ะนะคะ
ข้างในก็จะมีไส้ผักมีหมูมีเครื่องเคียงมีซอส

ขนมปังก็จะกรอบนอกนุ่มในนะคะ
อันนี้พี่หมูกำลังทำอะไรครับ
กำลังทำกาแฟหยดนะคะ เป็นกาแฟเวียดนามนะคะ

แล้วรสชาติมันต่างจากกาแฟโบราณบ้านเราไหมครับ
อยู่นะคะมันจะหอมกว่า
แล้วก็เสิร์ฟพร้อมกับนมสดนมข้นให้ลูกค้าปรุงเอง
ค่ะวันนี้จะแนะนำพี่เปิ้ลนะคะเจ้าของร้านปากหม้อ
วันนี้เราจะทำปักหม้อให้ชมกัน
ไส้หมูนี่เราจะผัดใหม่สดทุกวันไม่ได้ค้างคืนนะคะ

จานหนึ่งจะมีอยู่ประมาณสี่ชิ้นนะคะจานละห้าสิบบาท
แล้วก็ตัวนี้ที่กำลังทำนะคะจะเป็นปากหม้อห่อไข่
ก็คือพื้นฐานจะเป็นแป้งเดิมแต่ว่าเราผสมไข่เข้าไป
แต่ก็ราคาเดิมแล้วก็ไส้ตัวเดียวกัน
จะมีหนึ่งชิ้นต่อจานห้าสิบบาทเหมือนกันนะคะ
ต่อไปก็จะเป็นพิซซ่าเป็นแผ่นข้าวเกลียบงา

ก็มีสูตรมาจากคุณแม่ซึ่งมีเชื้อสายเวียดนามนะคะ
ตัวแป้งแผ่นพิซซ่าที่เห็นอยู่ขนาดนี้
คุณยายก็สอนสูตรทำเองเราก็ทำเอง
เวลาทานมันก็จะเป็นกรอบนอกนุ่มในทานพร้อม

มันจะหอมงาเพราะว่างาเราใส่เยอะ
ท้ายนี้ก็ขอฝากร้านซุปเปอร์หมูนะคะ

อยู่ถนนชีท่าขอนเปิดหกโมงเช้าถึงเที่ยงทุกวันนะคะ
ก็ใครแวะมาทางนี้ก็แวะมาได้
อยู่ถนนศรีท่าขอนเส้นหลังสถานีตำรวจขอนแก่นนะคะ
เบอร์โทรนะคะ ศูนย์ แปด หก แปด หก สี่ สอง เก้า แปด เก้า นะคะ